สลับมาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
พรุ่งนี้สิบห้าพฤษภาคมค่ะ

ประเทศไทยจะย่างเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ

ดูร้อนเนี่ยมันยังร้อนอบอ้าวเหลือเกินนะ
ติดตามเพิ่มเติมในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาว สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่า

ระวังระวังหน่อยนะดูทิศทางลมให้มันดีแล้วก็
ระวังอีกอย่างหนึ่งหมีนะหมีนะทำไมอดกินน้ำผึ้งนั่นแหม
ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันรอตรงนี้นะจ๊ะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
ทราบกันแล้วนะคะวันนี้วันสุดท้ายของฤดูร้อนเรียกได้ว่าส่งท้ายของฤดูร้อนสมชื่อจริงค่ะ
กลางวันเนี่ยร้อนจัดร้อนจีนะคะ
เป็นการสะสมพลังงานความร้อนเอาไว้แต่สิ่งที่ตามมาคือบ่ายค่ำฝนเทลงมาต้องร้องเพลงนี้กันดังๆล่ะค่ะจะเทจุดไหนบ้างอะดูจากภาพภาพถ่ายดาวเทียมนี้เลย
บริเวณภาคใต้นะคะรวมถึงใกล้กับแถบภาคอีสาน

สัญญาณนี้มีโอกาสเกิดฝนนะคะฝนที่จะตกในระยะเนี้ย
วันสองวันนี้ค่ะจะเป็นฝนตกทางตอนล่าง
แต่ขณะเดียวกันตอนบนอย่างเหนือก็ประมาทไม่ได้เพราะว่ามีลมฝ่ายตะวันตกนะคะ
เป็นลูกศรขาววิ่งผ่านและยิ่งถ้าหากว่าใกล้กับ สีชมพูอะค่ะ
แปลว่าลมยิ่งแรงมาแรงมาเร็วปะทะกับความร้อนก็เป็นฝนเหมือนกัน
ส่วนตอนล่างเนี่ยร้อนปะทะกับความชื้นของลมทะเลก็เป็นฝนเหมือนกันนะคะ
ร้อนขนาดไหนดูจากโมเดลนี้เช้าเช้าแบบนี้ยังดูอุ่นๆพอทนได้
สายสายบ่ายคุณผู้ชมค่ะสีแดงเข้มแบบนี้ก็เตรียมร่มไว้หน่อย
หรือออกไปข้างนอกก็ใส่แว่นตากันแดดก็ดีเหมือนกัน
จะได้ป้องกันดวงตาของท่านด้วยนะคะ
แต่ถ้าหากว่าฝนจะมาล่ะมาตอนไหนดูโมเดลนี้กันนะคะ
กลุ่มกันบริเวณภาคอีสานตอนล่างแถบอุบลราชธานียะโสธรมุกดาหาร
นะคะรวมถึงศรีสะเกษด้วยแต่ดูจากโมเดลเป็นการลักษณะว่าตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
จะมีเริ่มตกหนักหน่อยเป็นสีเหลืองเขียวเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
สักช่วงบ่ายค่ำนะคะก็ระมัดระวังใครจะเดินทางออกไปไหนช่วงบ่ายช่วงเย็นก็
พร้อมการเดินทางให้ดีมีเหลืองเข้มหน่อยแถบจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ติดกับชายแดนกัมพูชาส่วนคลื่นทะเลนะคะตอนนี้ยังคงเงียบ เรียบสงบนะคะ
แต่ถ้าหากว่าฝนจะมาหนักเนี่ยคือวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระมัดระวังกันด้วย
ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีหลายคนหยุดอยู่บ้านนะคะไม่ให้ไปเที่ยวที่ไหน
แน่นอนค่ะก็เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูธรรมชาติ
อย่างตอนนี้ปิดสวนสัตว์ปิดอุทยานมันก็เลยทำให้สัตว์ป่าน้อยใหญ่เนี่ย
เรียกได้ว่าออกมาวิ่งเล่นออกมาเผยโฉมปรากฏตัวแบบเจ้ากระทิงนั่นเอง
คุณผู้ชมฮะกระทิงป่าที่บริเวณแห่งนี้นะคะที่ห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี
มันออกมาโชว์ตัวแทะเล็มย่าอย่างเพลิดเพลินใจอยู่บริเวณโป่งช้างเผือกค่ะ
เป็นฝูงวัวแดงอะนะคะ กว่า หกสิบ ตัวเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยบ่งชี้ได้ถึงสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์
แล้วแต่ละตัวโอ้โหอ้วนท้วนสมบูรณ์กล้ามเนื้อเป็นมัดเลยนะคะ
ดูแล้วแข็งแรงดีแถมมีฝนตกลงมาให้ชุ่มฉ่ำด้วย
นี่ก็คืออีกหนึ่งผลลัพธ์ที่ดีนะคะจากการช่วยกันอนุรักษ์คุ้มครอง
เบียดเบียนและไม่ทำลายสัตว์ป่านั่นเองก็เป็นโอกาสให้ สัตว์ป่านะคะ
ทุกชนิดได้มีการฟื้นฟูตัวเองในช่วงที่ปิดป่านี้ด้วย
ต้องหันมาหุงหาอาหารฉันเองภายในวัด ลิงหางยาวที่อาศัยอยู่บนเขาปีนะ
ก็เลยขาดอาหารด้วยมันทำยังไงคะลงมานั่งนอนบนท้องถนน
เพื่อรอให้รถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยแวะจอดนำเศษอาหารมาให้
พระบุญเลิศรักษาการเจ้าอาวาสวัดจึงบอกไปยังญาติโยมนะคะว่า
ถ้าใครมีปัจจัยหรือมีผลไม้ที่สามารถนำมาให้ลิงมันได้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันได้บุญได้กุศลต่อชีวิตกันไปนะคะ
ทั้งคนทั้งลิงหรือคนกับช้างหรือคนกับสัตว์ใดที่ต้องอาศัยอยู่ใกล้กัน
ก็คงจะต้องช่วยกันดูกันแบบนี้นะคะถ้าหากว่าสร้างความเดือดร้อน
เราก็พยายามหาทางหลีกเลี่ยงเพราะมันก็คือสัตว์นะคะคุณผู้ชม
ยังไงดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีค่ะส่วนช่วงนี้นะคะ
เดือนห้าแล้วเพราะว่าน้ำพึ่งเดือนห้าดีหลายคนออกไปหาพึ่งป่ากัน
ระมัดระวังแต่งกายให้รัดกลุ่มนะคะแล้วก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนดำเนินการเท่านั้น
เพราะฉะนั้นดิฉันขออยู่ห่างมากับเพื่อนให้เพื่อนจัดการแล้วกัน
แต่ระวังนะจ๊ะระวังอย่างที่บอกอะงั้นไปเตือนเพื่อนก่อนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มาหรือยังล่ะ อ้าวมาแล้ว ว้าย